วันนี้ถือเรื่องงามยามดีค่ะวันจันทร์แรก ของเดือนกรกฎาคม
เปิดร้านขายอุปกรณ์การเกษตรไปเลยค่ะและร้านสาวดาวขายของดีทั้งนั้นค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ ร้านดิฉันย้ำว่าขายแต่ของดี
ปุ๋ยที่เอามาขายอยู่ในร้านเนี่ยค่ะลูกค้ามาถามตั้งแต่ยังไม่ได้เอาของมาลง
จัดเต็มสต๊อกมามารีบมาซื้อกันนะคะของดีแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมคะที่เปิดร้านขายอุปกรณ์การเกษตรแบบนี้
เพราะว่าไม่อยากให้ชาวบ้านจะต้องขับรถขับราไปซื้อในเมือง
หนึ่งน้ำมันมันแพงสองฝนกำลังมาฝนตกถนนลื่น
เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะเอาแต่ทีนี้วันนี้มีเรื่องเตือนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนแรงลมแรงคลื่นแรง
แงนมองดูบนฟ้าไหนเมฆดาวเอาจริงไหนเมฆ
จากภาพถ่ายดาวเทียมนะคะจะเห็นว่าเมฆที่เกิดขึ้นช่วงเวลานี้
ยังไม่เกิดเยอะไงจะเห็นว่ามีเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน

คนโบราณเขาบอกไว้ว่าถ้าตอนเช้า
แดดมันจ้าอากาศมันร้อน
ตอนบ่ายระวังไว้เลยนะคะเขาเรียกว่าแดดใบ้
ตอนบ่ายฝนจะตกเป็นห่าใหญ่เลยค่ะ
และปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนแรงช่วงนี้อย่างแรกเลย

ตอนนี้เขาอยู่ที่ทางตอนบนของประเทศเมียนมา
รวมถึงประเทศลาวและประเทศเวียดนามตามลำดับ

เขาไหลจากฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออก

ไปหาการสลายตัวของพายุชบาที่เขาสลายตัวขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนไงคะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะมันดึงกันไป
ลมก็แรงขึ้นมรสุมก็แรงขึ้น
มรสุมในประเทศไทยมรสุมประจำฤดูค่ะ
ทิศทางของเขาจะเป็นแบบนี้เฉียงขึ้นไปแบบนี้
เขาดึงลมจากทะเลอันดามันขึ้นฝั่งที่ภาคใต้
แล้วดึงลมและความชื้นจากทะเลอ่าวไทยขึ้นสู่ฝั่งในภาคตะวันออก
แสดงว่าภาคใต้กับภาคตะวันออกวันนี้ฝนเยอะฝนหนักหน่อยนะคะ
แต่ช่วงเช้าจะเห็นว่าไม่ค่อยมีเมฆเท่าไหร่
ช่วงเที่ยงมาแล้วก่อตัวบางขึ้นมานะคะ
ภาคเหนือและภาคอีสานรวมถึงฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ลากยาวจนถึงภาคใต้บ่ายแก่สี่โมงเท่านั้นแหละค่ะ

เต็มพื้นที่ไปหมดเน้นที่ภาคตะวันออก
ว้ายวันนี้ถ้าใครอยู่แถวภาคตะวันออกไปเที่ยวพัทยา
ระวังหน่อยนะคะคลื่นอาจจะสูงและลมก็จะแรงฝนจะมีเยอะด้วยนะ
รวมถึงภาคใต้ตอนล่างตรงนู้นน่ะว้าย สีม่วง
สีม่วงในทะเลอันดามันนี่คือสิ่งที่อยากจะเตือนค่ะ
คลื่นสูงจริงสีม่วงนี่สูงถึงไหน
ถ้าจุดนี้เป็นจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
และจะเห็นว่าคลื่นที่เป็นสีน้ำเงินสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ประชิดฝั่งภาคใต้ทั้งหมดเช่นเดียวกัน

วันนี้อาจจะยังไม่สูงมากแต่วันถัดไปอาจจะสูงขึ้น
มาติดตามการสลายตัวของพายุชะบากันหน่อย
เขาสลายตัวไปแล้วแสบายแล้วสิ
ไม่ใช่ค่ะการสลายตัวของเขาเนี่ยเขายังคง
ลักษณะเขายังคงหมุนปั่นอยู่
ฝนมันกระจายออกมาค่ะกระจายออกจากตัวเขา
นับไปเลยนะจากวันนี้ สองถึงสาม วัน
พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
ฝนจะตกแรงมากฝนจะตกเยอะมาก
ลมจะแรงมากเช่นเดียวกัน
เตรียมตัวรับมือให้ดีสัปดาห์หน้าค่ะ